พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีการลงขันกันด้วยนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าใครชี้เบาะแสได้ว่าเตี้ยมชเนี่ยอยู่ไหนยังไง
จะให้เงินหนึ่งหมื่นบาท
ล่าสุดเมื่อวานนี้น่าจะเป็นข่าวเศร้าของคนไทยข้อนประเทศเลยล่ะค่ะ

น้องเตี้ยมชนะคะพร้อมกับข้อความบอกว่า
ขอแจ้งว่าพี่เตี้ยเดินทางไปดาวหมาแล้วก็คือตายแล้วนะคะ
ขอบคุณทีมตามหาทุกคนมากนะคะ
งดโทรหาหรือสอบถามทางข้อความ
แล้วจะแจ้งรายละเอียดให้ทุกคนทราบ
ทำไมถึงไม่รู้ว่าน้องไปอยู่ที่ไหน
เวลาหมามีเจ้าของก็ต้องไปขึ้นทะเบียน
ทีนี้หลังจากที่เอาล่ะทางเพจเตี้ยมชมีการโพสต์เรื่องราวแบบนี้แล้ว
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เพื่อสอบถามความคืบหน้าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ที่ติดตัวอยู่กับปอกคอของเตี้ยมช.
บริเวณป่าด้านหลังมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาบ้านช่างเคี่ยน
ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเจียงใหม่นะคะ
เจ้าหน้าที่นักศึกษาอาจารย์ก็เลยไปค้นหาจนพบซาก
ของเตี้ยมชค่ะถูกห่อไว้ในถุงฮิ้วพลาสติกสีขาวลายการ์ตูน
คาดว่าตอนนั้นที่ไปเจอเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสามวันด้วยกันนี่นะคะนี่ค่ะ
หลังจากที่ทราบข่าวทางเพจก็มีการวิพากษ์วิจารณ์การตายไปต่างๆนานานะคะ
โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าเตี้ยมชน่าจะถูกรถชน
แล้วก็คนที่ขับรถชนอาจจะกลัวความผิดก็เลยนำซากของน้องหมาตัวนี้ค่ะ
ทิ้งไว้ที่ป่าบริเวณจุดดังกล่าว ส่วนเรื่องของการติดตามจับกุมตัว
หรือว่าใครทำผิดอะไรยังไงเนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์
เพชรมุณีเป็นผู้กำกับสพช้างเผือก
เจ้าของท้องที่ที่เกิดเหตุบอกว่าได้ให้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่
รอบซากที่น้องเตี้ยมชเขาไปตายค่ะ
เพื่อใช้เป็นแนวทางในการตามหาคนที่อาจจะนำซากของเตี้ยมชมาทิ้งไว้
ส่วนซากของเตี้ยมชเอาไปไหนเบื้องต้นทางแอดมินเพจค่ะ
ได้นำไปที่โรงพยาบาลสัตว์เล็กของมหาวิทยาลัยมช.
เพื่อให้แพทย์ชนะสูตรหาสาเหตุการตาย
โดยผลคาดว่าน่าจะออกมาสักประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ
ก็แสดงความเสียใจกับคนที่รักหมาแล้วก็พี่น้องชาวมชทุกท่านด้วย

ใช่ค่ะเป็นขวัญใจนะคะเวลาพิธีขึ้นดอยปีหนึ่งเขาขึ้นทุกปีเลยนะ
เขาวิ่งขึ้นดอยได้นะเห็นขาสั้นแบบนั้นเนี่ยนะคะ